สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมที่น่ารักของเป๊กกี้ค่ะ
พบกันอีกแล้วค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
กับรายการแก๊งป่วนดวนราคา
เราจะมาพบกันกับรายการสุดฮาที่จะเอาราคามาเป็นเรื่องสนุก
แค่ทายให้ถูกว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
ทายถูกครบแปดข้อก็คว้าเงินแสนกลับบ้านไปเลยค่ะ
และวันนี้ค่ะไปพบกับผู้เข้าแข่งขันเรียกได้ว่ามาเป็นคู่รัก
คู่รักที่มีอักษรชื่อเดียวกันหวานเหลือเกินค่ะ
ดีเจเจมส์และคุณจี๊บ
สวัสดีค่ะคุณเจมส์สวัสดีค่ะคุณจี๊บ
ตอนที่คุณ เจมส์เต้นอยู่ เห็นภรรยามองด้วยสายตาแบบ สวัสดี ค่ะครับ

ในใจก็คือ ทำอะไรอยู่

บ้าเหรอ

ผมไม่มีส่วนร่วมใดๆทั้งสิ้น
ไม่เคยเดินเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตสิบปีแล้ว
เฮ้ยแล้ววันนี้เนี่ย
รายการของเราคือคุณต้องช้อปปิ้งเก่งเลยนะ
ไม่งั้นภาระจะไปตกอยู่ที่ภรรยาเลยอะ

ดาวเก่ง
รายการนี้เดาเก่งไม่ได้นะ

เอามาโปรโมทผลิตภัณฑ์ของที่บ้านเขา ค่ะ

เรามีการ์ดตัวช่วยให้คุณสองตัวช่วย

คือคุณสามารถตัดสินค้าราคาที่แพงที่สุดออกได้

อุ้ยกลับบ้านเหลือประมาณ เจ็ดแปดร้อยเองนะครับ อะอย่าเพิ่งอาการแตกไปค่ะใจเย็นๆงั้นเป๊กเอาน้ำมา
เลี้ยงคุณก่อนดีกว่า ชีวิตคุณจะได้ is calm down ลงมาอีกนิดนึง เอาล่ะเอาได้ เลยครับโอเคโอเค ครับ

มีน้ำเย็นชื่นใจสามรสชาติด้วยกัน

เพราะว่านี่คือคำถามข้อแรกของคุณ

เอสเพน้ำหวานกลิ่นเลมอนบิงซู

เอสน้ำหวานกลิ่นลิ้นจี่แพล
สดชื่นกว่านี้ไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้วนะคะ

เปิดรินแล้วก็พร้อมดื่มได้เลยนะคะ

โทรจิกไม่หลับไม่นอนเลยนะครับผม

ก็ก่อนจะเป็นแฟนกันเขาก็ไปซื้อฉันมา

คุณไม่เคยได้ยินเหรอคะถ่ายชีวิตโคกระบือ

เอาล่ะถ้าคุณกินกันขนาดนั้นแล้วดิฉันต้องกินรสชาตินี้ค่ะ
คุณพินิจพิเคราะห์ไปด้วยนะคะคุณเจมส์คุณจิ๊บ
เพราะว่าแต่ละขวดปริมาณไม่เท่ากัน
คำถามข้อที่หนึ่งค่ะมูลค่า สองพัน บาท
ขวดไหนราคาถูกที่สุด

กลิ่นลิ้นจี่แพลค่ะราคาอยู่ที่

แล้วเป๊กขออนุญาตเฉลยขวดที่คุณเลือก ครับ

ยี่สิบ อ้าว แล้วถ้าอันนี้มันสิบเก้าบาทอะ
ก็เจ็ดดิฮะกลับบ้านเลยตั้งแต่ข้อแรก

แพงกว่า

เป็นราคาที่ถูกที่สุดค่ะ
ผ่านข้อแรกแล้วค่ะตอนนี้มีเงินสะสมอยู่ สองพัน บา
ข้อต่อไปค่ะตัวเงินเพิ่มขึ้นค่ะ
มีมูลค่าเพิ่มเป็น สี่พัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
เฮ้ย

ทำไมเดือนนี้มันถึงได้ช้าขนาดนี้

ข็มขัดพี่ของทุกวันนี้มันขึ้นเยอะ

เฮ้ยกลับไปบ้านไปเจอเมีย

ทำไม ลูกค้าไม่รู้ทำงานอะไรรวยรวย
เฮ้ยรวยมากพี่แต่งตัวดีๆ

พูดถึงหมอนี่แล้วหมั่นไส้
แล้วต้องเป็นปลาที่มาจากนอร์เวย์

ว่ายทวนน้ำยังไม่พอนะต้องอยู่ในทะเล

เมดิเตอร์เรเนียน นี่แล้วจะต้องลึกห้าฟุตด้วยนะ อ๋อ อ้าว
เอ็งอยากรวยเหมือนมันล่ะ เฮ้ยก็ใช่ไง
ขยันขยันหน่อยสิเดี๋ยวเองก็รวยเหมือนมันนั่นแหละ
ผมเนี่ยขยันสุด

ขยันขูดหาตัวเลข
นี่นะพูดถึงนะอยากเจอพี่คนนั้นอีกจังเลยอะ
น่าอิจฉานะ ทำบุญมาดี เออ มะม่วงหอ มมาก
นี่ไงมาแล้วพี่คนที่ห้าคนที่

ดูดิ คนรวยนี่แต่งตัวสมถะใกล้เคียงกับสถุนเลยอะ

ง่ายจังอะ สวัสดี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ครับ

หายหน้าหายตาไปตั้งหลายวันไปไหนมา
โอ้โหช่วงนี้ไม่กล้าออกไปไหนเลย

ไม่ไม่มีตังค์ไงคือไม่กล้าออกไปไหนเลย

นี่บอกเลยรถเมย์ไม่เคยนั่ง
เฮ้ย แต่ยืนตลอดเลย
อันนี้พี่มาซื้อของ

เอาดีๆซื้ออะไรพี่ซื้ออะไร ก็
อยากได้ปลาแซลมอนถูกๆดีๆ
พี่อยากได้ปลาแซลมอน พี่ต้องขอพวกผมแบบรับเอกครับรับเอก ใช่
ไอ้ยะใช่ใช่ เฮ้ย เฮ้ยใช่

เฮ้ยถูกหรือเปล่า เอาเอาเอาเอาแบบนี้แบบนี้นี่ ถูกที่สุด
เนี่ยถูกมาก ที่หนึ่งที่หนึ่ง เฮ้ยของผมนี่
ถูกกว่าครับ ปุ้มปุ้ยชูชีปลาแมคเคอเรลทอด
ถูกกว่านั้นอีกเหรอ ครับผมถูกมากครับ
ไอ้น้องถ้าถูกสุดนะ พูดแล้วอย่าไปบอกใคร
อันนี้เลยพี่บอกได้เลย
ทั้งร้านเนี่ยไม่มีอะไรถูกกว่านี้อีกแล้ว

ของผมถูกกว่า ผมถูกกว่าอันนี้ถูกสุด อันนี้ ถูก เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ย สรุปของใครถูกสุดครับ ของผมถูกกว่าของพี่ถูกกว่า ถูกอันนี้ถูก เออนั่น
ดิแล้วตกลงสามกระป๋องเนี้ยกระป๋องไหนราคาถูก ที่สุด ถูกที่สุดมาอีกแล้ว อ้าว มา มาใกล้ๆค่ะปลาอะไร ดีแล้ว ไขข้อดี
ปากเล็กสุด ไม่ใช่ฮะพี่บอล อ้าวก็ปลากระป๋องนี่แหละ โอเคเงียบๆไม่เป็นไร ปลาเข็มเจ๊ แล้วปลาอะไร ก็จะบอกว่านี่คือปลากระป๋องปุ้มปุ้ยชูชี
ปลาแมคเคโรทอดครับผม และราคาไม่แพงครับ ค่ะ
ในนี้ฮะน้ำราดนี่เป็นน้ำชูชีที่แบบโอ้โห
ผมบอกเลยไม่ช้อยไม่ต้องมาชิม

ของผมเนี่ยนะเป็นหอยลายฮะ

บอกได้เลยว่าอร่อยสุดๆ
ที่สำคัญราคาถูกมาก

ปลาสับปรุงรสรุ่น

ปลาอะไรเนี่ยนี่ของอะไรเอาเต็มๆดิ โอ้โห

เดี๋ยวผมเป็นกรรมการให้ซอ เออ ครับผม ได้ค่ะ เชิญข้าง ในฮะ

คุณผู้ชมทายกันเองเล่นๆได้
ช่วงหน้าเราจะมาเฉลยกัน
อยากเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในรายการ
ก็ชวนญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิท
สมัครเข้ามาลุ้นเงินแสนกับเราได้

รอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่
แกงป่วนด้วนราคา